นายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทยเป็นประธานเปิดงานมหกรรมอาหารหอการค้าแฟร์ โคราชฟู้ดเด็ก
พร้อมด้วยนายวิเชียรจันทโนไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งมาพร้อมด้วย สิบเอ็ด องค์กรภาคเอกชนจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมงาน
งานนี้ถือเป็นมหกรรมอาหารที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน มีการออกร้านมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บูธ จากร้านชื่อดังทั่วประเทศ
นายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทยเปิดเผยว่า งานนี้จะมีผู้ประกอบการห้างร้านทั้งรายเล็กรายใหญ่
รวมทั้งการเจรจาทางธุรกิจด้านอาหารกับนักธุรกิจหลายประเทศ ทั้งฝรั่งเศส กัมพูชา จีน และฮ่องกง ที่จะช่วยผลักดันกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนและการท่องเที่ยว
โดยงานนี้จะมีไปจนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าจะทำให้เกิดเงินสะพัดในงานมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท